ท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ครับ
บอกว่ามีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่นี่แหละ
ก็รู้จักกันนะ สนิทสนมกันอยู่
วันหนึ่งก็ชวนเธอไปดื่มเบียร์ดื่มกันไปดื่มกันมาเธอก็เมาแหละ

มีกางเกงชั้นในตัวเดียวแล้วเต็มไปด้วยรอยเขียวอ่ารอยจ้ำเนี่ยแดงเขียวอย่างเงี้ย
เหมือนรอยกัด ใช่ แล้วผู้ใหญ่บ้านคนนั้นก็นอนอยู่ข้างๆเนี่ย
แล้วก็จะลวนลามจะอะไรเธอด้วย ต้องหาทางหนีออกมานะ
วันนี้มีแชทนะครับที่เธอเปิดเผยออกมา ยืนยันว่าถูกกระทำจริง
แต่ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะ เขาก็พร้อม จะตั้งกรรมการสอบ
จะแจ้งความอะไรยังไงพร้อมสู้คดีเพราะยืนยันว่าไม่ได้ทำ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปเนี่ยคุยหมดนะฮะ ทั้งผู้หญิงคนนี้
ทั้งฝั่งผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหาค่ะคนที่อยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุ
ที่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเป็นพยานให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวท่านรอฟัง
เอาดูตรงแชทก่อนนี่เป็นภาพข้อความในการส่งไปพูดไปคุย
ที่ผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาววัยสามสิบห้าปีที่สุรินเนี่ย
บอกว่าส่งภาพนี้ภาพของตัวเองไปให้ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นดู
แล้วบอกว่าดูไว้ว่าทำอะไร ทำอะไรกับเขาเนี่ยดูไว้
แล้วก็เป็นภาพที่ผู้หญิงคนนี้ตามร่างกายเหมือนถูกกัด
หรือว่าถูกทำอะไรสักอย่างครับมันเป็นลักษณะเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
มันก็อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
แดงเขียววงจ้ำแบบนี้เต็มไปหมดนะครับ
มีภาพแชทที่ฝ่ายหญิงบอกว่าส่งข้อความไปคุยเนี่ยนะ
บอกว่าเนี่ยดูไว้นะแล้วก็จะมาดูถูกแบบเนี้ย
ไม่ได้นะไม่ใช่คนที่จะมาดูถูกได้
แล้วฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ส่งข้อความกลับมานะครับ
ฝ่ายชายบอกว่ารักเหมือนเดิม ฝ่ายหญิงก็บอกว่า
ฉันเจ็บคือแต่ก็ไม่ได้พูดอย่างนี้นะบอกประมาณว่าฉันเจ็บเนี่ยนะ
มาทำกันได้ขนาดนี้เหรอ ฝ่ายชายก็บอกว่าขอโทษ
ฮักคือเก่าเนี่ยคือรักเหมือนเดิมค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยตัวสีฟ้านะ
ฝ่ายหญิงในแถบฟ้า บอกเนี่ยเขาเจ็บนะ
มาทำกับเขาแบบนี้ได้ยังไงฝ่ายชายก็บอกว่าขอโทษนะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงบอกว่า แต่เขาเนี่ยไม่ได้เสียตัวให้
ฝ่ายชายก็บอกว่าผิดไปแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็เป็นหลักฐานของเขาที่เขาบอกเขามี
ก็มีข้อความเนี่ยนะฮะที่ฝ่ายหญิงเหมือนกับถามจากภาพรอยแผล
กับฝ่ายชายว่าดูที่ทำสิ มาทำกับเธอขนาดนี้มากัดเขาได้ไหม
ฝ่ายชายบอกทำน้องว่าไม่ใช่นะเขาไม่ได้ทำ
เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าจะถามอยู่เหมือนกันว่าโดนอะไรมา
แต่ฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายชายมากัดเขาใช่ไหม
แต่ฝ่ายชายบอกไม่ได้ทำ ฝ่ายชายยืนยันว่าเมื่อคืนก็ถามนะ
ว่าไปทำอะไรมาไปโดนอะไรมาไป ถูกใครกัดมา
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าก็รู้ที่ถามเนี่ยแต่ก็รู้ว่าผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละทำ
แต่ไม่พูดแล้วแต่จะคิดก็แล้วกัน
อย่ามาดูถูกกันอะไรลักษณะประมาณอย่างนี้
นี่คือแชทที่ทางฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายเขาให้เราได้เห็นว่า
เออเนี่ยหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาส่งภาพไปถามฝ่ายชายที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่ฝ่ายชายก็ลักษณะเนี่ยตอบมาเหมือนอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
วันนี้คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่สุรินทร์นะครับทุกผู้ชมครับ

ที่บอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
หลับไม่ได้สติอยู่ในบ้าน มีรอยเต็มตัวไปหมด
บอกว่าทั้งถูกกัดถูกทำอะไรเยอะแยะไปหมด

แผ่นหลังที่แก้มด้วย วันนี้พบว่ารอยเขียวช้ำแดงเป็นจ้ำ
ของเธอเนี่ยมันก็เริ่มจางจางหายหายแล้ว เพราะเวลามันก็ผ่านมาหลายวันพอสมควร นะ
สภาพจิตใจของเธอเธอบอกว่าก็เริ่มดีขึ้น เธอเล่าให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าวันเกิดเหตุ
เธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารชื่อว่าร้านยายนาตาเท่า ตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่บ้านเลย
ผู้ใหญ่บ้านคนก่อเหตุเนี่ยที่เธอบอกเนี่ย หลังจากนั้น ก็มีการชวนกันไปดื่มต่อที่อีกหมู่บ้านนึง
แล้วกลับมาดื่มต่อที่บ้านญาติของผู้ใหญ่บ้านทีนี้มันก็ค่ำมืดแล้ว
ระหว่างที่ดื่มกินกันจนถึงกลางดึกเธอบอกว่าเธอเมาเมาจนไม่ได้สติคือไม่รู้สึกตัวเลย
มารู้สึกตัวอีกทีคือประมาณตีสอง แล้วเหมือนมีใครเนี่ยมาถูกตัวเธอมาโดนตัวเธอ
เธอก็หันไปมอง มองเห็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นอนอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างเธอ
ส่วนตัวเธอเนี่ยเสื้อผ้าถูกถอดออกหมด เหลือกางเกงชั้นในอยู่ตัวเดียว
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านที่นอนอยู่ข้างเนี่ยหนักกว่าฮะเธอบอกว่าเปลือยกายเลยครับ
เปลือยกายแบบไม่มีเสื้อผ้าเลยแล้วก็พยายามเข้ามาลวนลามเธอด้วย
ตอนนั้นเธอก็พยายามรีบใส่เสื้อผ้านะแต่ยังถูกผู้ใหญ่บ้านลวนลามอีก
แล้วก็มาพยายามมาจับมาบีบมากัดมาทั้งหน้าทั้งตัวเธอเนี่ยถูกกัดอะไรหมด
เธอก็พยายามค่อยพูด พยายามพูดดีเพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหยุดพฤติกรรม
พยายามโน้มน้าวจะขอกลับบ้าน อันนี้เธออ้างหมดเลยนะฮะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านว่ายังไงท่านรอฟังนะฮะเธอบอกว่าสุดท้ายแล้วผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ยอม
ที่จะให้เธอกลับบ้านแต่ พาขึ้นรถมาเนี่ย
ตอนที่มาขึ้นรถเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มาด้วยแล้วก็ยังพยายามลวนลามเธออีก
ระหว่างทางที่บอกว่าจะกลับบ้านก็ได้แต่ต้องไปส่งผู้ใหญ่ที่บ้านเขาด้วยเนี่ย
ก็ยังพยายามลวนลามเธออีกพอไปถึงบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ยังพยายามจะพาเธอเข้าไปในบ้านอีกพยายามจะใช้กำลังบังคับด้วย

ขนาดเท่าหูแล้วว่าเขาซึกโต้ในเจ็บเนี่ยเขาก็กัดค่ะ เขาก็ทั้งแขวเขาก็กัด เขาก็คุ้มจะเอาค่ะ กัดข้อกัดแก้ม กัด
ข้อกัดแขนพวกนี้เขียวหมดเลยค่ะ เนี่ยครับเธอก็ยืนยันว่าวันนั้นเธอไม่ได้ถูกกระทำอะไรนะฮะ
ไม่ได้ถึงขั้นถูกข่มขืนอะไรเพียงแต่ว่าโอ้โหร่างกายมันบอบช้ำเหลือเกิน

มาเห็นร่างกายตัวเองเนี่ย เขียวช้ำแดงเป็นจ้ำเต็มตัวไปหมดนะครับ
ชวนเธอให้ไปกินเหล้าต่ออีกบอกให้ไปหาที่บ้านหน่อย
พอเธอไม่ไปก็ยังคมคู่อีกนะครับ แล้วพอรู้ว่าเธอไปแจ้งความเนี่ย
ยังส่งข้อความมาขู่อีก บอกว่าเนี่ยฮะ เอาให้ตาย
คือจะเอาให้ตายอะไรประมาณอย่างเนี้ยเธออ้างว่าผู้ใหญ่บ้านส่งมานะ
เธอเลยบอกว่ารู้สึกหวาดกลัวมากตอนนี้เกรงว่าจะได้รับอันตราย
พอยำเสามาเขาโทรมาหา เขาโทรมาว่ามาเดินมาแก้มาเดินมาถอน
กินเบียร์เด้อทางนี้ก็เลยด่าไปมึงเฮ็ดกับกูขนาดนี้มึงยังหันโทรมาเอิ่นกูอยู่ตีบัก เลยสิแล้วก็แชทแชทแชทในเมสเซน
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านหลังที่ผู้เสียหายบอกว่าถูกลวนลามนะคะ
บ้านพักหลังนี้อยู่ติดกับถนนใหญ่ใกล้กับบ้านพักของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
นางทาเจ้าของบ้านพาทีมข่าวดู จุดที่ผู้เสียหาย อ้างว่าถูก ลวนลามสองคนสาม มดลูก เมียหลาย
จนร่างกายมีรอยเขียวช้ำตามตัวเต็มไปหมดอะนะคะ ครับ
คุณยายทาค่ะ เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคืนนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่ม
ผู้เสียหายกับผู้ใหญ่บ้านมานั่งดื่มกินกัน
ก็มีลูกชายตัวเองที่มาจากกรุงเทพก็นั่งดื่มกินกับเขาด้วย
พอสี่ทุ่มค่ะลูกชายกลับเข้านอนยายเองก็นั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
ยังออกมาถามฝ่ายหญิงเลยนะคะว่ายังไม่กลับบ้านเหรอ
เจ้าตัวบอกว่ายังไม่กลับหรอก จ้างคนไปอยู่ดูแลลูกแล้ว
ยายก็ไปนั่งดูทีวีต่อแล้วก็นอนตรงนั้นเลยนะคะ
จุดที่ยายกับลูกชายนอนเนี่ยค่ะก็ใกล้ประตูในบ้านเลย
ไม่ได้อยู่บนบ้านหรือว่าอยู่ในห้องนะคะ อยู่ตรงจุดแบบเนี้ย
ตามแผนผังนี้เลยค่ะตอนเกิดเหตุยายคิดว่า
ถ้าฝ่ายหญิงเขาถูกลวนลามจริงนะมันก็จะต้องมีเสียงร้อง
เสียงเรียกหรืออะไรสักอย่าง แต่ยายบอกว่าไม่มีเสียงอะไรเลยนะคะ
คือยายก็นอนอยู่ตรงนั้นยายบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไร
คืนนั้นคาดว่าทั้งสองคนนอนอยู่ตรงเตียง
ใกล้กับจุดที่นั่งดื่มกินกันอยู่อะค่ะแล้วถ้าบอกว่าถูกลวนลาม
ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บถูกกัดอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับยายบอกว่า
ไม่มีร่องรอยผ้ายับนะคะคือผ้าบนเตียงบนอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีร่องรอยว่าเหมือนกับถูกลวนลามหรือว่ามีคนไปอยู่บนนั้น
หรือว่ามีการแบบขัดขืนกันอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ข้อมูลของคุณยายทาเจ้าของบ้านนะคะ ครับ
ประตูก็เปิดอยู่ค่ะคุณยายเลยบอกว่าเอ๊ะมันจะเกิดเรื่องขึ้นได้ยังไง
ยายก็แปลกใจเหมือนกันนะว่ายายก็นอนอยู่ตรงนั้นนะ
ตอนที่ผู้เสียหายบอกว่าถูกลวนลามเนี่ยยายเดินออกไปดูก็ยังเห็น
มันก็ไม่มีอะไรอะค่ะ
คือเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็ต้องฟังข้อมูลรอบด้านจริงนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลมาให้ได้คือจากทุกฝ่ายอะค่ะ ครับ
ก็ไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหาค่ะ

เนี่ยคุณภูริพัฒน์ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเสียใจมากที่โดนแบบนี้
หญิงเนี่ยรู้จักกันมาเป็นสิบปี เห็นเป็นญาติพี่น้องคือไม่ใช่ญาติแท้นะคะ
แต่เขาก็รู้สึกเหมือนญาติพี่น้องเขาบอกแบบนี้ คือฝ่ายหญิงมีปัญหากับสามี
ตัวผู้ใหญ่เองบอกว่าก็เคยช่วยเหลือแต่ไม่คาดคิดว่าจะได้รับผลตอบแทนแบบนี้
ครับ ผู้ใหญ่ยืนยันว่าวันเกิดเหตุฝ่ายหญิงเป็นคนชวนให้ไปกินเหล้าด้วยซ้ำ
คือพอกินกันเสร็จต่างคนต่างเมายืนยันว่าไม่ได้มีเหตุการณ์
ตามที่ฝ่ายหญิงกล่าวอ้างแม้แต่นิดเดียว ผู้ใหญ่บอกว่าก็อยากจะรู้เหมือนกัน
รอยเขียวช้ำตามตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นก่อนหรือหลังที่ไปกินเหล้าด้วยกัน
ผู้ใหญ่บอกว่าหรือมีคนจ้องจะมาทำลายชื่อเสียงอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่า
ผู้ใหญ่บอกเครียดมากค่ะทางฝั่งของผู้ใหญ่เองก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
อาจจะฟ้องกลับฝ่ายหญิงด้วยซ้ำ ครับ
เขาน่ะเป็นคนมาหาผมเอิ้นผมกินเหล้ากินเบียร์ซ้ำครับ มันมีฮอยทั้งโตเขานี่ ฮอยน่ะ มันน่าสิเกิดก่อนอยู่บ่หรือว่าเกิดหลังจากจั่งใด
ผมก็คิดอยู่ครับว่ามัน

มันคงสิหูยังดีที่ผมถามมันในคืนนั้น
ก็ มันก็คงสิรู้แก่ตัวมันดี

พวกนี้นะฮะ เราก็ไปถามเจ้าของร้านอาหารนะครับ

อาหารร้านนี้นะครับฝ่ายหญิงเนี่ยมาทานอาหารที่ร้านก่อน
แล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาผ่านเข้ามาพอดีก็เห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนชวนให้เขามานั่งดื่มกินด้วยกันนะครับ
สักสี่โมงเย็นก็ออกไประหว่างที่อยู่ในร้านก็เห็นกินกันปกติ
ไม่มีทีท่าแปลกอะไรนะครับ แต่ทั้งหลายก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาสอบสวนขยายผลกันต่อไปนะ

ส่วนเรื่องของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนางสาววันเพ็ญหานเสมอเป็นนายอำเภอสนม
ที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับบอกว่าเรื่องนี้ ยังไงก็คงต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่นะครับ
ให้ประหลัดอำเภอไปรับผิดชอบดูแลเรื่องนี้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอบวินัยนะครับ
ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงสำหรับผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหา
แต่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายถ้าผิดจริงก็ว่ากันไปตามผิด